เอาล่ะค่ะสายช็อปออนไลน์ฟังทางนี้เลยนะคะ
เพราะว่ามีช่างภาพคนหนึ่งเขาอยากจะไปซื้อกล้องฟิล์มอืม
ติดต่อขอสอบถามจะซื้อกล้องเอ้าไงได้ปืนกลับมา ทำไมฮะ
อ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังคุณผู้ชมมีผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะ
ชื่อว่านนทวัฒน์จันโฮงเนี่ยเขาโพสต์ข้อความอย่างนี้บอกว่า
ปปศขอนแก่นเอาปืนมาขู่น้องในทีม
เหตุผลเพราะถามราคากล้องแล้วไม่ซื้อเราควรทำไงดี
แล้วก็เนี่ยค่ะมีภาพกล้องสองตัวภาพแชทคุยกันของทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ภาพปืนที่ข่มขู่จะใช้ยิงด้วย
เราก็รีบติดต่อไปยังเจ้าของเฟซบุ๊กก็คือนายนนทวัฒน์จันโฮง
เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นเลยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าบ่ายวันเสาร์ห้ามกราคมที่ผ่านมา
น้องเอ็มหนึ่งในทีมงานช่างภาพเวดดิ้งที่ทำงานร่วมกันเนี่ย
ซึ่งผู้โพสต์ขายใช้ชื่อว่ารัฐศาสตร์บุญนคร
ตั้งราคาพร้อมรายละเอียดของกล้องบอกว่า
โอ้โหกล้องฟิล์มสองตัวราคาหนึ่งพันอะไรมันจะถูกปลานี้
ก็สอบถามรายละเอียดราคาคุณภาพเป็นยังไงแบบไหน
ผู้ขายก็ยืนยันบอกว่าเออมีของจริงแต่ยังใช้ไม่ได้นะ
คือต้องไปซ่อมก่อนถึงจะใช้ได้

มันก็ต้องเสียค่าซ่อมเพิ่มเติมอย่างนั้นไม่เอาดีกว่าขอผ่าน
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะพอเขาบอกว่าขอผ่าน
เขาบอกว่าเออก็รู้อยู่แล้วล่ะต้องผ่าน
แล้วก็ส่งอาวุธปืนมาในลักษณะข่มขู่ด้วย

ถือปืนถืออาวุธถือระเบิดถือนู่นถือนี่เยอะแยะ
และที่สำคัญสวมเครื่องแบบราชการศรีกากีเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นแล้วนะ

ซึ่งเขาเองนายนนทวัฒน์เองก็บอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นปปศจริงหรือเปล่า
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจไว้เป็นหลักฐานก่อนเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป
ถ้าหากเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริงเป็นปปศจริง
เขาบอกเขาขอเรียกร้องนะให้ต้นสังกัดเนี่ยมีการพิจารณาบทลงโทษกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแบบนี้ค่ะ